พูดถึงเรื่องของเมืองไทยมาดูน้ำจิตน้ำใจของคนไทย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นคลิปเห็นเหตุการณ์
ก็จะเจอแต่เรื่องที่แบบรุนแรงเรื่องที่แบบโอ้โหมันสะเทือนอารมณ์
เหตุการณ์ดีก็มีครับเหมือนกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ในขณะที่กำลังเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานแห่งหนึ่ง
ที่พระประแดงสมุทรปราการ ลุกโอ้โหโหมหนักเลยนะฮะ
โรงงานกระจกที่สมุทรปราการนะครับเป็นโรงงานรับติดตั้งกระจกแล้วก็อลูมิเนียม
พร้อมกับบ้านพักสองชั้นเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงเลย
แต่นี่ฮะ อ๋อคนก็มาช่วยกันนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยกันยกรถคันนี้
เพราะว่าไม่รู้เจ้าของไปไหนแล้วคือเจ้าของเขาอาจจะชุลมุนวุ่นวายอยู่หรือไม่อยู่
หลายคันนะคุณเขียนมาสอน มาช่วยกันใหญ่เลย
ช่วยกันยกต้องยกเลยครับ เพราะว่าเข้าเกียร์อยู่ด้วย ค่ะ

ต่อให้เข็นไปบางทีมันติดตรงนั้นติดตรงนี้ต้องยกอย่างเดียว
ไม่งั้นเพลิงลุกลามเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยถูกไหม้หมดนะครับ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปผู้คนที่เห็นก็บอกว่าเนี่ยแหละ
น้ำใจของคนไทยความร่วมแรงร่วมใจของคนไทยนะครับ

เป็นคลิปคือคนที่โพสต์คลิปนะคุณเห็นมาสอน
บอกว่านี่เป็นคลิปภาพจริงตัวจริงไม่ใช่ละคร
ยามที่มีภัยคนไทยไม่ทิ้งกัน
เพลิงไหม้ครั้งนี้ก็เสียหายในเรื่องของ
โรงงานแล้วก็บ้านพักนะครับ
แต่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
ก็ชื่นชมในน้ำใจของทุกคนนะคะ ครับ